ช่วงนี้เรามาเปลี่ยนฟิลรสชาติอาหารกันบ้างค่ะ
ที่บินตรงมาจากประเทศ Korea กันเลยทีเดียวอุยตายแล้ว

ซึ่งเชฟที่นี่นะครับเป็นคนเกาหลีแท้ๆนะครับเขานำเอาอาหารพื้นบ้านของเกาหลีเนี่ย
เสิร์ฟให้กับหนุ่มสาวชาวไทยได้ทานกันที่สำคัญนะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
มาสองปีแล้วค่ะ สองปีแล้วนะครับแล้วทำไมถึงมาเปิดร้านอาหารเกาหลีล่ะ

เป็นนักเรียนเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่น
แล้วไปเจอกันที่โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่น อ่าฮะ

เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขายังต้องคุยภาษาเกาหลีกัน
แต่ทั้งคู่นี่เวลาคุยกันนี่คุยแต่ภาษาญี่ปุ่น

วิธีทำให้หนุ่มเกาหลีเขาตกหลุมรักสาวไทยให้ทำยังไง คืออะไร น่า รักน่ารัก ขี้แง เหรอ อ๋อน่า รักน่ารัก ทำตัวน่า รักน่ารัก เราชอบ คนน่ารักน่ารัก ซึ่งสาว ไทยก็น่ารักอยู่แล้วเนอะ อืม แล้วไป คุยยังไง ก็ต้องคิโย คิโย มี คิโยมี น่ารัก ใช่น่ารัก ค่ะ น่ารัก น่ารักทำตัวน่ารักน่ารักอ่าใช่ค่ะ เออใช่ค่ะ ใช่
ทางมาอยู่ที่เมืองไทยย้ายถิ่นฐานจากบ้านเกิดเขามาอยู่กับเรา ไอ้ยาคือเขาเป็นคนบอกเอง ว่าโอ เคฉันจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณแล้วล่ะ อันนี้เป็น power of love ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ

ตอนนี้ก็รวมเรียนภาษาไทยด้วย

ปีครึ่งแล้วแล้วทำไมถึงตัดสินใจเปิดร้านอาหารเกาหลีล่ะ
อันนี้จริงๆต้องบอกว่าเป็นความชอบเพราะว่าถ้าเรามาสร้างครอบครัวเนี่ย
เขาก็ต้องหาเรื่องงานว่าจะทำอะไรใช่ไหมคะ
ชอบอาหารเกาหลีอยู่แล้ว แล้วก็ก็เลยเอองั้นเราลองมาเปิดร้านอาหารเกาหลีดู
แล้วจริงเนี่ยแฟนคุณเนี่ยเขาทำอาหารเป็นอยู่แล้วไหม
จริงเรียนเศรษฐศาสตร์ไม่มีพื้นฐาน

เรามีเครือข่ายคนที่เป็นคนเกาหลีด้วยกัน
แล้วก็ไปเรียนไปเรียนกับเขาเป็นเวลาประมาณปีหนึ่งนะคะเตรียม ตัว อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่ทานที่ร้านเนี่ยจะได้รับประทานอาหารเกาหลีแท้เลย

ร้านเรานี่ตกแต่งสไตล์ส่วนไหนของเกาหลีครับ

หนังเรื่องอะไรดีกว่าหนังเรื่องอะไร
จริงไม่เชิงเป็นหนังค่ะเป็นสไตล์คาเฟ่ค่ะ
แล้วก็ให้ทุกคนได้มาทานอาหารเกาหลีได้อย่างสบายๆใครก็มาทานได้

โดยโทนสีที่ใช้หรือว่าการตกแต่งนั่นเองนะครับ

ตอนนี้สิ่งที่อยากทำที่สุดก็คือ
อยากจะแทรกตัวเข้าไปนั่งรวมโต๊ะกับเฮียเขาจริงๆค่ะ
ก็เมนูมันยั่วตายั่วใจแบบฝุด
แต่ตอนนี้คงทำได้แค่ฝากให้เฮียน็อตช่วยชิมและบอกทีว่า
รสชาติฟินเวอร์จริงไหม
โอ้โห

เมนูเต็มโต๊ะไปหมดเลย

เพราะว่าเชฟของเราก็คือแฟนเราซึ่งเป็นคนเกาหลี

แท้แท้ค่ะ เมื่อกี้ลงมือทำเองแอบไปดูมา

นะคะ อาหารทุกชนิดจะประกอบด้วยซอสหลักๆ สอง ตัวนี้

โอ้เหรออย่างเช่นเมนูวันนี้เราก็ใส่ซอสที่ว่าด้วยเช่นกันใช่ไหมครับผม ใช่ค่ะ

ค่ะ อันนี้จะเป็นคาบิจิมนะคะ หรือว่าขอเรียกภาษาไทยเป็นกระดูกอ่อนหมูตุ๋นนะคะ

จริงๆไม่ได้แปลไม่สามารถแปลแปลได้ค่ะ
ก็คือสามารถที่จะเป็นทั้งหมูก็ได้หรือว่าเป็นทั้งเนื้อก็ได้

เรื่องราวของวัฒนธรรมการรับประทานเมนูคาบิจิมหรือกระดูกอ่อนหมูตุ๋นของชาวเกาหลีนั้น
เดิมทีถือเป็นอาหารของชนชั้นสูงคนมีฐานะดี
ที่จะสามารถทานเมนูนี้ได้บ่อยครั้งเพราะในสมัยก่อนเนื้อหมูหรือเนื้อวัวล้วนเป็นของหายากและมีราคาสูงฉะนั้นคนธรรมดาทั่วไปจึงเลือกจัด
โต๊ะเฉพาะในวันพิเศษของครอบครัวเท่านั้นค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะถือเป็นเมนูที่หาทานได้ทุกจังหวัดของเกาหลี
โดยจะมีวัตถุดิบหลักก็คือกระดูกหมูหรือเนื้อวัว
แล้วเติมวัตถุดิบต่างได้เช่นเห็ดคิโนโกะมันฝรั่งวุ้นเส้นทังมยอน
ซึ่งการทำเมนูนี้นะคะจะมีหลายสูตรขึ้นอยู่กับตัวซอสเบสและการปรุงแต่งเพิ่มเติม
เช่นถ้ารสชาติเผ็ดนำจะเรียกว่าบูคาบิจิม
รสชาติเค็มนำจะเรียกว่า กังจังคาบิจิม
ซึ่งที่ร้านโอป้านี้นะคะก็เป็นแบบกังจังคาบิจิม
ที่ได้รสชาติเค็มจากโชยุนั่นเองค่ะ

ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นทางร้านจะเป็นกระดูกอ่อนหมูนะคะ ตัวนี้
วิธีการทำนะคะก็คือเราจะต้องนำนำวัตถุดิบตัวหลัก
หัวใจของมันก็คือกระดูกอ่อนหมูตัวนี้นะคะนำมาล้างนะคะ
แช่น้ำล้างคราบเลือดก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่ง

เพื่อชำระตัวคราบเลือดที่ติดมากับกระดูกค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยก็นำไปตุ๋นกับซอสคาบิครีมอีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงใช้ไฟอ่อนนะ

ตัวนี้ก็คือหัวใจคือทำให้ตัวเนื้อเนี่ยเปื่อยยุ่ยนะคะ ทานง่าย อืม

ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยพอคุณลูกค้าสั่งปุ๊บ
เราก็จะเตรียมนำกระดูกหมูที่ทำผ่านการตุ๋นแล้วเนี่ย

แล้วก็ต้มคู่กับผักนานาชนิดนะคะ

แล้วก็เพิ่ม texture ให้มันหนึบหนับเนี่ย
เราก็จะมีใส่แป้งเตาะกับเส้นทามายอน

อันนี้คือจะต่างกับแป้งข้าวเจ้านะ คะกินแล้วจะหนึบอือฮึ
อันนี้บางทีลูกค้ามาสั่งก็ขอพิเศษเส้นนะคะ

จับเชจะเป็นวุ้นเส้นบางๆใช่ไหมคะ
ตัวนี้จะใช้เส้นแบนหนา แต่วัตถุดิบตัวเดียวกัน อืม
เส้นของเขานี่แบบมันมีความหนุบ

มันก็ดูดซับน้ำซอสได้ดีมากมากเลยนะครับ

ชาติของเมนูนี้ก็จะแบบว่าหวานหวานหอมหอม
แต่ไม่ได้หวานจนเลี่ยนหวานแบบเบาสบาย

เมนูถัดไปค่ะจะแนะนำตัวโมดึมต็อกบกกีค่ะ

คือปกติถ้าเราคิดถึงต๊อกบกกีเนี่ย

แต่เนื่องจากว่าคนไทยเนี่ยชอบเป็นแบบหม้อไฟรวมมิตร

เราก็เลยเพิ่มในส่วนของตัวข้าวปั้น

ตัวนี้ก็คือจะมีตัวทูน่าสาหร่ายแล้วก็หัวไชเท้าดอง

ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีเกี๊ยวสาม อ่า สองชนิดนะ

เกี๊ยวทอดนะคะโกกิมันดู แล้วก็ฟรายมันดู

จริงๆน่ะตัว base ซอสค่ะที่เราเกริ่นไปแล้ว
เราใช้ซอสตัวโกชูจังเป็นซอสเบสนะคะ
ผสมออกมาแล้วสุดท้ายก็จะเป็นเรียกว่าซอสต๊อกบกกี

ค่ะแล้วก็เด่นก็คือเรามีเลือกระดับความเผ็ดได้
ศูนย์ถึงห้า แต่ว่าถ้า เผ็ดนะ นี่นี่นี่ ใช่ค่ะ

โอ้เผ็ดอะนะ คือสำหรับคนไม่กิน
เพื่อนักกายทางไปที่ได้รสชาติของเกาหลีแท้เลยจริงครับผม
แท้เลยจริงจริงนะครับผมอ้าวเมนูต่อไปครับอันนี้ครับ
เมนูถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นตัวเราเรียกว่าโอปป้าคงบุนะคะ

จริงคงบุเนี่ยคือจะเป็นตัวตรงกลางตัวนี้นะคะ
แล้วก็ซอสเนี่ยก็คือเป็นเบสเดียวกันนะคะ
ก็จะเป็นตัวโกชูจังนะคะ

ใช่ค่ะเราเสิร์ฟนำเสนอให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานคู่กับท็อปปิ้งนะคะ
เราก็จะมีตัวชีสนะคะ

เวลาทานก็คือสามารถทานคู่กับชีสนะคะแล้วก็คู่กับผักสลัดที่เราเสิร์ฟให้

จริงนำนำทุกที่ที่มีนะคะก็จะเป็นตัวกิมจิผักกาดขาวนะคะ
บางที่ก็คือจะเสิร์ฟกิมจิที่ทำมาจากพวกหัวไชเท้าบ้างนะคะ
แต่อันนี้ของที่เมืองไทยเราก็จะนำพวกมะละกอ
อันนี้จะเป็นมะละกอที่ยังไม่สุกมา ทำเป็นมะละกอกิมจิ อืม

เป็นวัตถุดิบของไทยเลยนะคะรสชาติตัวนี้ก็จะออกเผ็ดนิดนึง ค่ะครับผม
ไปก็จะเป็นในส่วนของตัวกวางตุ้งน้ำมันงากับถั่วงอกน้ำมันงา ค่ะ ครับผม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นแป้งไคมูพาจอน
ตัวเนี้ยจะเป็นตัวเดียวกับที่ทำพิซซ่าทะเล
เช่นพิซซ่าทะเลก็จะมีเป็นแฮมูพาจำพิซซ่าทะเลแล้วก็เป็นพิซซ่าทะเลกิมจิ

เอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่พบได้ในอาหารเกาหลีก็คือเครื่องเคียงจานเล็กหลากหลายชนิด

ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการทานของชาวเกาหลีที่บ่งบอกถึงฐานะทางสังคม โดยวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของชาวเกาหลีนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะรับประทานอาหารกันเป็นครอบครัว หรือเป็นหมู่คณะมากกว่าการทานคนเดียว ซึ่งสำหรับ
อาหารจะถูกจัดขึ้นโต๊ะเป็นเซตใหญ่ที่หลักแล้วประกอบไปด้วยข้าวซุปกิมจิรวมถึงบันซัน
หรือเครื่องเคียงจานเล็กหลายจานที่จัดไว้หนึ่งเซตต่อหนึ่งท่าน
พร้อมกับอาหารต่างที่รับประทานร่วมกันค่ะ
ซึ่งบันซันนั้นนะคะถือเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกฐานะทางสังคมของแต่ละครอบครัว
โดยดูจากจำนวนรวมถึงการปรุงด้วยเนื้อสัตว์ต่าง
วัตถุดิบคุณภาพดีมากแค่ไหน
ก็แสดงว่าเป็นครอบครัวที่มีฐานะทางสังคมมั่นคงมากเท่านั้นค่ะ
คือเมนูอาหารเกาหลีที่นักท่องเที่ยวชาวไทยที่เดินทาง
ฉะนั้นได้ทานอะไรถูกอกถูกใจเนี่ยมาที่นี่ก็จะมีหมดเลย

เราก็จะมีตัวจับเชนะคะมีหมูย่างเกาหลีค่ะ
แล้วก็จะมีจาจังเหมียนค่ะ

อันนี้คือลูกค้าบอกว่ามาแล้วก็บอกว่าอร่อยมากต้องมา repeat ที่ร้านนี้

เรียนรู้วิธีการทำจากคนเกาหลีแท้
วัตถุดิบต่างต่างนำเข้าจากประเทศเกาหลี ใช่ค่ะ
แล้วมาผสมผสานที่เมืองไทยนะครับให้คนไทยได้ทานนะครับ
เดินทางมายังไงตั้งอยู่ที่ไหนครับ ค่ะ
อยู่ตรงข้ามกับประชาชื่น สี่สิบ นะคะ
จุดสังเกตค่ะทางร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ติดกับร้านปัญญาซีฟู้ด ครับผม

ตึกออฟฟิศของเราเนี่ยก็นำเสนอร้านอาหารเกาหลี
แล้วก็จะมีอาหารอิตาลีแล้วก็ร้านอาหารญี่ปุ่น

มีครบทุกอย่างมาทานได้ทั้งคนและหมา

วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าเปลี่ยน feel มากับอีกหนึ่งรสชาติความอร่อยของสองเมนูพาสต้าในร้านอาหารเท่ๆสไตล์ loft กันบ้าง
จะเป็นที่ไหนห้ามพลาดกับเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ
ตัวเห็ดทรัฟเฟิลนี่เป็นเห็ดที่ราคาแพงนะ ใช่ครับ
ทำไมมันถึงแพงครับ มันเป็นเห็ดที่หายากครับ

แต่ปัจจุบันจะเปลี่ยนเป็นสุนัขแล้ว